ดูคู่จิ้นกันดีกว่านะคะมาเลยโอ้โหคู่นี้คงกระพันไปแล้วค่ะ
คริสสิงโตค่ะ ดังมากนี่ทัวร์จีนไต้หวันโอ้โหประเทศเพื่อนบ้านเราตีตลาดหมดค่ะ
ล่าสุดความฮอตถูกเอาจับไปเปรียบเทียบกับคู่จิ้นซุปตาจีนที่ดังมากเหมือนกัน
ปรมาจารย์รัฐธิมารไงโอ้โหคู่นี้ดังมากนะคุณผู้ชมดังทั่วโลกไปเลยค่ะ
อาจจะมีโอกาสที่ได้เล่นละครแนวนี้แบบจีนบูบูอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะคะ
ไปฟังคู่จิ้นคู่นี้กันเลยค่ะคริสสิงโตค่ะ
มีแฟนคลับคิดเล่นๆตอนนี้มันมีของจีนนะคะปรมาจารย์ลัทธิมานอยากให้คู่นี้ไปเล่นบ้างได้ติดตามไอ้เรื่องแบบนี้ไหมคะ
ติดตาม ผมแซว แฟนคลับ ตลอดเลยเพราะผมรู้ว่าในในในกลุ่มแฟนคลับของผมอะล่อไปสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปกันฝั่งนู้นกันแล้วติดตามอยู่ครับ ผม

ก็เหมือนกับว่ามาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ขายล่ำแล้วก็ดูดดื่มทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยค่ะกับเต
จนลืมว่าเป็นผู้ชายจริงๆแต่ถามไปถามมาจอร์จบอกว่าผมโสดแต่เตไม่โสดอะยังไงค่ะไปฟังเลยค่ะ
ไม่มีครับบอกตรงเมื่อก่อนไม่ได้อยากมีเพราะว่ารู้สึกว่าทำงาน
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเวลาถึงเวลามันก็จะมีเองอะไรอย่างนี้ครับ

ที่บอกว่าพอจะทราบคือเตมีแฟนแล้วเป็นผู้หญิงเออนะคะว่ากันไปค่ะ